เมื่อวานก็เป็นการแถลงตามเวลาเดิม
ก็คือ สิบเอ็ด นาฬิกาในวันหยุดนะฮะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้า
ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขของเมื่อวานถือว่า
เป็นตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เยอะที่สุด
เท่าที่เคยแถลงมาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย
ประเทศไทยมีผู้ที่ติดเชื้อโควิดรวมทั้งสิ้นแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
เมื่อวานี้กระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์ผู้ป่วยในประเทศ
โดยพบผู้ป่วยเพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย
ก็จะแบ่งกลุ่มใหญ่เป็นสองกลุ่มนะฮะ
กลุ่มที่หนึ่งคือผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือว่าเกี่ยวข้องกับสถานที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้
ในกลุ่มก้อนนี้ก็มีกลุ่มใหญ่หน่อย หกสิบห้า ราย
ได้แก่หนึ่งกลุ่มจากสนามมวย
ไม่ว่าจะเป็นนักมวยเซียนมวยคนปล่อยแถวนักมวย

เลยหนองบัวลำพูนนทบุรีปฐุมธานีอุดรธานีพัทธลุงชมบุรี
แพร่สมุทรปราการนะครับอันนี้คือกลุ่มใหญ่

กลุ่มจากสถานบันเทิงมีห้ารายนะครับ

ก็อยู่กรุงเทพมนครอุดรธานีเพชรบูรณ์
อันนี้ทำงานที่สถานบันเทิงแถวทองหล่อนะครับ

ก็คือกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว
อีก สามสิบเจ็ด ราย อันนี้กระจายอยู่หลายจังหวัด
มุทรปราการกรุงเทพมนครสุโขทัยนนทบุรีชมบุรี
ปัตตานีสงขลาขอนแก่นปราจีนบุรีและอุดรธานีนะครับ

ยืนยันกลุ่มสนามมวยสถานบันเทิง
แล้วก็กลุ่มที่เดินทางมาจากปลอยเป็ดประเทศกัมพูชานะครับ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนา
ในประเทศมาเลเซียพบอีกสองรายนะครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มที่หนึ่ง
แต่ในกลุ่มที่หนึ่งก็มีแบ่งย่อยเป็นเมื่อกี้สี่สายที่ผมบอกไป
ส่วนกลุ่มที่สองนะฮะเป็นผู้ป่วยรายใหม่
ผู้ป่วยรายใหม่มีจำนวนทั้งสิ้นสิบห้าราย
ประกอบด้วยแยกย่อยเป็นสายอีกนะคุณนะ
คือหนึ่งเดินทางจากต่างประเทศและชาวต่างชาติแปดราย
ก็คือคนไทยหกรายทำงานผับที่ปลอยเป็ดนะครับ
นักเรียนที่กลับจากอีรานต่างชาติในสองราย

ที่สองคือกลุ่มทำงานหรือว่าอาศัยในพื้นที่แออัด

หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินี่เจ็ดราย
ก็จะมีอาชีพขายลอตเตอรี่และก็แม่ค้า
พ่อค้าขายแถวสนามมวยด้วยนะครับ
อกจากนั้นยังมีกลุ่มที่ยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยแล้ว
แต่อยู่ระหว่างการรอผลสอบสวนโรค
ซึ่งยังระบุที่มาไม่ได้
ว่าติดเชื้อมาจากที่ไหน
นี่ก็ถือว่ากลุ่มใหญ่สุด หนึ่งร้อยแปด ราย

คือต้องสืบหาที่มาให้ได้
ว่าติดมาจากใครติดมาจากที่ไหนแหล่งไหน
ถ้าสืบไม่ได้มันจะกลายเป็นระยะ๓

เรามีผู้ติดเชื้อแต่สืบไม่ได้
ว่าเขาติดเชื้อมาจากไหนจากใคร
อันนี้ก็หวังว่าถ้าวันนี้มีการแถลง๑๐๘รายเนี่ย
จะทราบที่มาของกลุ่มนี้นะครับ

ยังมีตัวเลขเท่ากับเมื่อวานคือเจ็ดราย
เท่ากับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็แถลงว่าเจ็ดราย
ทุกรายใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

และกลับบ้านได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
ก็รวมทั้งสิ้นกลับบ้านไปแล้ว สี่สิบห้า รายนะครับ
อดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ
เป็นผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าร้อยห้าสิบสาม ราย
แล้วก็ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นคือหนึ่งรายนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยตัวเลขที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องคุณ
คือในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมามีจำนวน
มีจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่ต่างจังหวัด
คุณดูกราฟนะฮะกราฟสีแดงคือต่างจังหวัด
สีน้ำเงินคือกรุงเทพมหานคร
คุณไล่ดูกราฟตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะ
กรุงเทพสองร้อยกว่าต่างจังหวัดอยู่ห้าสิบกว่าใช่ไหม

ใช่ครับพอ ยี่สิบ มีนาคม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ตัวเลขต่างจังหวัดเนี่ยทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่แถลงเมื่อวานเนี่ยกรุงเทพมหานครมีตัวเลขในพื้นที่เนี่ยสามร้อยแปดสิบ กว่าคน แต่ต่างจังหวัดเนี่ย
ขึ้นเป็นสองร้อยสามสิบกว่าคนแล้วนะครับก็แน่นอนตรงนี้เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วง
ว่าคนจากกรุงเทพกระจายไปพื้นที่ต่างจังหวัดหรือเปล่านะฮะ
ขณะที่วันนี้เองจะเป็นวันแรก
มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล
เพื่อเตรียมพื้นที่รองรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักในอนาคต
ซึ่งนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธรนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดล
และก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ตอนนี้ได้ยกห้องพักให้สามร้อยห้าสิบห้อง
เพื่อใช้เป็นที่พักสำรองสำหรับผู้ป่วยเบา
ซึ่งจะทำให้โรงพยาบาลสิริราชโรงพยาบาลประมาธิบดี
และก็โรงพยาบาลจุลาลงกรสามารถรองรับผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นหลังจากนี้
และเมื่อวานความเคลื่อนไหวของคุณหมอปียสกลก็น่าสนใจ
คือคุณหมอก็โพสต์วิธีที่เราจะต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
ในฐานะที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็โพสต์อีกเรื่องคือเรื่องของความเชื่อมั่นต่อมาตรการของรัฐ
ถ้ารัฐประกาศมาตรการออกมาที่ไม่ทำให้คนสับสน

นั่นแหละครับจะเป็นสิ่งที่ประชาชนทำตามและไม่ตื่นตนก
แต่ถ้าไม่ชัดเจนประชาชนจะเอาตัวรอดบอกว่าแบบนี้

แล้วก็ทำตามในสิ่งที่ตัวเองคาดคิดว่ามันดีแล้ว

คือเรื่องของการเดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อันนี้ให้ข้อมูลกันเพิ่มเติมด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนจากกราฟที่เราดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือไล่ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคม

แต่ทีนี้คือจากการนำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้
ทำให้คนที่อยู่ต่างจังหวัด
มันระบาดในกรุงเทพยังไม่ถึงเรานะ
หลังจากนั้นค่ะตัวเลขมันค่อยขยับขึ้นมาเรื่อย

โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดเข้าใกล้
เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ
มาดูรายงานเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดในเชียงใหม่
ล่าสุดนะคะนายแพทย์วรเชษเตชรัก
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่เปิดเผยว่า
พบผู้ป่วยเพิ่มเติมห้าราย
รวมผู้ป่วยสะสมเฉพาะในเชียงใหม่นะคะสิบสองราย
ส่วนผู้ป่วยเกณฑ์เฝ้าระวังโรคสะสม

ใช่ค่ะคือเป็นมาตรการที่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือการปิดสถานประกอบการ ยี่สิบแปด ประเภทด้วยกัน
ก็รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าต่าง
แต่ว่ายกเว้นลักษณะคล้ายกรุงเทพและปริมณฑล

จำหน่ายแบบซื้อกลับบ้านลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ
เริ่ม ยี่สิบสาม มีนาคม
ก็คือเริ่มวันนี้จนถึงสิบสามเมษายน
เป็นการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะด้วย

อีกหนึ่งจังหวัดนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน

เป็นจังหวัดสำคัญของภาคอีสานอุดรธานีค่ะ
พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สามราย
ซึ่งสามรายนี้ไปเชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อในกรุงเทพ
โดยขณะนี้เองสามรายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

อาการทั่วไปค่อนข้างดีนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละ
นายแพทย์ประพลเครือเจริญผอโรงพยาบาลกุจจับ
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้หนึ่งในผู้ป่วย
เชื่อว่าคนในจังหวัดอุดรธานีได้รับการแชร์เรื่องราวนี้แล้วนะคะ
ที่บอกว่าเป็นตำรวจและมาทำงานที่ลุมพินี
เมื่อวันที่หกมีนาคมและกลับบ้านไปเริ่มมีอาการแต่ไม่ยอมไปหาหมอ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างไปเที่ยวกับเพื่อนไปดื่มกินกับเพื่อนเนี่ย
เขาบอกว่าตำรวจนายนี้คือไม่กักตัวแต่ว่าโอ้โหปิดบังโรคด้วย
แต่ทีนี้เมื่อวานทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกมานะ
ให้ข้อมูลว่าจริงแล้วตำรวจนายนี้คือเขาไม่ได้ดื้อ
เขาไม่ได้ที่จะปิดบังข้อมูลเขาไม่ได้ที่จะไม่กักตัวตัวเองนะฮะ
แต่ว่าเขาออกมาชี้แจงแล้วว่าทำไมถึงเดินทางกลับต่างจังหวัด
เขาก็ให้เหตุผลไปเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันเนี่ยนะคะ
ขณะที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็บอกได้นำผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับตำรวจนายนี้

กลุ่มคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันสี่คน
คนที่ไปเที่ยวแพร่ด้วยกันเขาไปเที่ยวแพร่ด้วยนะ
หนึ่งในวันที่กลับจากลุมพินีสิบหกคน
ในสนามชนไก่ในวงเล่าที่ดื่มด้วยกันอีกสี่คน
ทั้งหมดนี้เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตอนนี้เองก็กังวลนะมีความกังวลนะคะ
ตรวจสอบสถานีขนส่งทั้งท่ารถโดยสารประจำทางบริษัทเพชรประเสริฐ
หลังจากทราบว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายที่สอง
นั่งรถโดยสารของบริษัทนี้มาจากกรุงเทพมาลงที่ท่าเรือ
ขออภัยค่ะท่ารถเพชรบูรณ์สั่งให้ทำความสะอาดรถทั้งหมดเลย
แล้วก็กันพื้นที่จุดนี้สิบสี่วันให้คนขับให้พนักงานต้อนรับ
กักตัวอยู่ในบ้านสิบสี่วันด้วย และล่าสุดที่เพชรบูรณ์ค่ะ
พบเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นรายที่สามนะคะแต่ยังต้องรอผลการตรวจยืนยันเบื้องต้น
พบว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอศรีเทพ
ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่กรุงเทพค่ะสั่งปิดสถานที่เสี่ยง
ทำให้ร้านที่ทำงานเนี่ยมันปิดชั่วคราวก็เลยเดินทางกลับภูมิลำเนา
นี่ไงนี่ไงเหตุผลไงที่เขาไม่อยากให้กลับบ้านเนี่ยนะคะ
กลับมาตั้งแต่สิบแปดมีนาคมจนกระทั่งยี่สิบมีนาคม
เริ่มมีอาการไข้ไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายปรากฏติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับ ส่วนที่นครศรีธรรมราชสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
พบผู้ป่วยอีกในสองรายสองรายด้วยกันในพื้นที่อำเภอชะอวด
รายแรกเป็นลูกของเซียนมวยค่ะส่วนอีกหนึ่งรายเป็นคนขับรถของเซียนมวยนั่นแหละ
ที่เดินทางกลับจากลุมพินี ขณะนี้นำตัวผู้ป่วยทั้งสองรายไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ยอดผู้ป่วยสะสมที่นครศรีธรรมราชนะคะตอนนี้สี่ราย
รายแรกเป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบหก ปี ขออภัยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ปี
เดินทางกลับจากอีรานอันนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีการประกาศไปเมื่อวานนี้
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนเนี่ยนะคะเดินทางมาที่อำเภอท่าสารา
ได้รับการยืนยันจากแพทย์แล้วนะคะว่าตอนนี้ หายเป็นปกติ
ซึ่งในวันนี้จะอนุญาตให้กลับบ้านได้แต่ก็อย่างไรก็ตามนะคะ
คนที่หายแล้วก็ต้องอยู่ที่บ้านต่อไปอีกหนึ่งเดือน
ส่วนผลตรวจญาติและคนใกล้ชิดตอนนี้ไม่มีใครติดเชื้อค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
จันทบุรีนายวิทูรัฐศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
แถลงว่าพบผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้ารายแรกในพื้นที่เป็นผู้หญิง
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานในกรุงเทพติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงสุขุมวิท ยี่สิบสี่
เพราะว่าวันนั้นไปร่วมงานวันเกิดเพื่อน
ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
โดยผู้ป่วยเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวกลับมาที่บ้านที่จันทบุรีนะคะ
ขออภัยค่ะสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาจากนั้น
กักตัวเองอยู่คนเดียวนะคนนี้นะคะ
กระทั่งพบว่าอาการของตัวเองมันเข้าข่าย
ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลและตรวจร่างกาย
ตรวจหาโควิด สิบเก้า สรุปแล้วออกมายืนยันว่า
ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าสำหรับผู้หญิงรายนี้ค่ะ
ครับอันนี้คือการรายงานในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ทางต่างจังหวัดเองก็ต้องรองรับ
ผู้ที่เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกับภูมิลำเนาด้วย
เขาก็มีคำสั่งว่าให้ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมคอยดูแลผู้ที่เดินทาง
กลับจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ